คุณผู้ชมคะถ้าพลังมันล้นพลังมันเหลือ
หลายคนมีวิธีการปลดปล่อยที่แตกต่างกันไป
แต่ว่าหนุ่มระยองคนนี้เขาปลดปล่อยด้วยการซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อน
ไปถึงหน้าร้านสะดวกซื้อกระโดดลงแล้วก็ตะโกน
เอะอะโวยวายขู่กล้องวงจรปิดท้าทาย

เป็นหนุ่มระยองนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านขายผ้าม่านเนี่ยจู่ๆเขาก็กระโดดลงจากมอเตอร์ไซค์เพื่อนที่ซ้อนท้ายกันมา
ถ่ายกล้องวงจรปิดอยู่แบบนี้แหละค่ะทีนี้ภายหลังเกิดเหตุอะนะคะก็เหมือนแบบ
เจ้าของร้านแล้วก็เจ้าของกล้องเขาดูท่าทาง
เหมือนเขาต้องการจะมาปลดปล่อยอะไรบางอย่าง
เพราะว่านาทีเกิดเหตุคือตะโกนเสียงดังมาก
เหมือนปลดปล่อยอารมณ์จนสาแก่ใจแล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์

เขาบอกว่าตอนนี้พอจะรู้แล้วนะว่ากลุ่มคนก่อเหตุเป็นใคร

ก็พากันมาเอะอะโวยวายหน้าบ้านแบบนี้
ทั้งที่บ้านเขามีทั้งเด็กมีผู้สูงวัย
โอ้โหทุกคนก็ต่างหวัดกลัวกันหมดสิคะ
เรื่องนี้เขาบอกว่าฝากถึงคนในคลิปด้วยนะ
มีอะไรก็ค่อยมาพูดคุยกันไม่ใช่มาข่มขู่
หรือว่าแสดงท่าทางดึกดื่นแบบนี้

ทางด้านของผู้เสียหายเจ้าของบ้านเจ้าของคลิปวงจรปิด
เขาบอกว่าเดี๋ยวคงต้องแจ้งความต่อไป
ครั้งนี้ยังไม่แจ้งความนะคะ